คุณผู้ชมฮะเราก็ต้องติดตามสถานการณ์การชุมนุมกันด้วยนะครับ
เมื่อวานก็มีเหตุใหญ่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ากลุ่มทะลุฟ้าเขานัดชุมนุม
กันที่อนุสาวรีประชาขออภัยอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อที่จะเดินทางไปที่บ้านนายยกรัฐมนตรี

แต่ปรากฏว่าต้องเปลี่ยนเส้นทาง

เอาไปดูภาพกันเลยบรรยากาศนะฮะ
ที่นัดกันตอนบ่ายสามนะครับ
แล้วนัดกันที่อนุสวรี ชัยสมรภูมินะครับ
แล้วทีนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเราเดินกัน
เดินเท้าคล้องแขนกันไปเส้นพหลโยธิน
เพื่อที่จะไปเข้าพหนสองที่มันลัดไปที่วิภาวดี
แต่ทีนี้ครับโอ้โหเจ้าหน้าที่ทำสมรภูมิเลยคุณ
ตู้คอนเทนเนอร์มาเต็มนะครับมีการสกัดกั้นไว้ตรงนั้น
ทีนี้ครับในเพจของกลุ่มทะลุฟ้าช่วงบ่าย
ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงก่อนที่มาถึงจุดนี้นะคุณนะ
ก่อนมาถึงจุดนี้จริงมันต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์ก่อนนะ
อนุสวรีเราไม่มีเหรอฮะตอนที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้รวมตัวกันเนี่ยนะครับ
แล้วก็ มีการเนี่ยนี่ต้องจุดนี้ก่อนนะฮะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ทีนี้เขาก็เปลี่ยนแผนแล้วล่ะเพราะว่าเดินตามเส้นทางของผลโยธิน
จะไปออกพหลสองเนี่ยไปไม่ได้แล้วก็เลยเปลี่ยนแผนกระทันหัน
บอกงั้นเราไปทำเนียบรัฐบาลบ้านนายกหลังที่

ก่อนจะไปเขามีการทำพิธีนี้ก่อนเลยนะครับ
หุ่นจำลองเป็นการจำลองผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
นำดอกไม้จันทร์มาวางแล้วก็เผาหุ่น ที่เกาะกลางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
จากนั้นก็เริ่มเคลื่อนตัวแล้วฮะไปที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ใช้เส้นนางเลิ้งนะคุณถนนพิศนุโลกนะครับ
จนไปถึงแยกพาณิชยาการโดนสกัดไว้ตรงนั้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่มีการตั้งทั้งตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็มีการใช้ลวดหนามหีบเพลงในการกั้น
จุดนี้กลายเป็นจุดที่เกิดความชุลมุนขึ้นในช่วงเย็นนะครับ
เพราะว่าทางแนวหน้าของกลุ่มมวลชนเขาพยายามที่จะไปยึดพื้นที่
ใกล้กับสะพานชมัยมรุเชษให้ได้มากที่สุดนะครับ
แต่ว่าทางนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการยิงแก๊สน้ำตา
แล้วก็ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมจนต้องถอยร่น
และมีผู้ชุมนุมบางส่วนประกาศตัวเลย
บอกว่างั้นเราไปรวมตัวกันที่เดิมที่เป็นสมรภูมิเดิม

และมีการประกาศยุติการชุมนุมบริเวณนี้ตรงนางเลิ้งเนี่ย
เหมือนใช้เป็นสถานที่แสดงสัญลักษณ์ ครับคือคุณไม่ว่าจะนัดกันที่ไหนสุดท้ายเนี่ยคือจะมาจบอยู่แถวๆตรงนี้
ใช่นะฮะแล้วเมื่อวานตั้งแต่ช่วงเย็นจนกระทั่งหัวค่ำ
ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้นะครับ
และเจ้าหน้าที่ชุดคอฝก็คือควบคุมฝุงชน
พยายามที่จะเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็ลุกไล่มวลชนไปที่แยกประชาสงเคราะห์
จนกระทั่งถึงช่วงสองทุ่มห้าสิบนาทีมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยนี่ครับ
รวมตัวกันบริเวณหน้าสอนอดินแดงแล้วก็ตามที่ปรากฏในคลิปเลยคุณเนี่ย
คือขณะที่มอเตอร์ไซคันต่างเขากำลังบีบแต่ปีนอยู่แถวหน้าสอนอดินแดง
แล้วมีคนเหลียวไปเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะที่กำลังวิ่ง ล้มลงไปเลย
และในคลิปจะมีเสียงของคนที่เขาถ่ายได้เขาบอกโอ๊ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
แล้วก็ล้มไปเลยตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับนอกจากภาพคลิปนี้แล้ว
มันยังมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่าเป็นคลิปที่ถ่ายได้
แล้วเสียงของคนที่ถ่ายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาบอกว่าถ่ายได้หน้าสอนอดินแดง
เหมือนมีเจ้าหน้าที่ถือปืนในมือและใช้กระสุนจริง
อันนี้เป็นเสียงจากคลิปนะงั้นคุณผู้ชมฟังเสียงจากคลิปนี้ก่อนนะฮะ

เฮ้ย ไอ้นั่นโดนยิงเฮ้ย
พี่จอดหน่อยคนโดนยิงไปเลยอุ้มเลยอุ้มลงเลย
สงสารเขาเลยตำรวจมาก
เออนะครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ
ที่เขาบอกว่าโอ้โหเห็นจะเลยว่าคนโดนยิง
แล้วก็พอดีว่ามีรถกู้ชีพกู้ภัยอยู่ตรงนั้นนะครับ

ช่วยอุ้มร่างของชายวัยรุ่นผู้ชายที่ถูกยิงเนี่ย
ขึ้นรถกู้ภัย แล้วก็มีการเปิดเผยคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคุณนะ
เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าสอนอดินแดงในลักษณะมือถือปืน

มีไหมฮะโดยปลายกระบอกปืนเล็งออกไปด้านหน้าสอนอ
อันนี้มีเสียงไหมทีมงานถ้ามีเสียงขอฟังนิดนึงได้ไหมฮะ กระสุนจริงด้วยนะ เฮ้ย
โอ้โหนี่ฮะเป็นคลิปที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
บอกว่าอันนี้เป็นตำรวจของสนดินแดงหรือเปล่า
เล็งเป้ามาจ่อไว้แบบนี้แล้วใช้กระสุนจริงหรือเปล่า
อันนี้คือถ่ายได้จากอาคารที่อยู่ใกล้กับสอนอ
แล้วเสียงในคลิปคือเขาพูดว่ากระสุนจริงกระสุนจริงแบบนี้
ครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วย
ว่าในห่วงเวลาเดียวกันก็มีผู้ชุมนุมอีกห้าคนได้รับบาดเจ็บ
ถูกยิงแล้วก็ถูกทำร้ายโดยไม่ทราบอาวุธ
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ปี แล้วก็มีเด็กชายหนึ่งคน
มีคนหนึ่งที่ถูกยิงส่วนคนอื่นได้รับบาดเจ็บโดยไม่ทราบอาวุธนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ได้รับรายงานเรื่องนี้เหมือนกัน
และทีมข่าวที่ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่หน้าสอนอดินแดง
ก็มีการรายงานมาเมื่อคืนนี้นะครับ
หลังจากนั้นนายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล
พร้อมทีมงานเดินทางมายังสนดินแดง

ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ว่ามีประชาชนถูกยิงด้วยกระสุนจริง
หลังจากโลกออนไลน์เขามีการแชร์กันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน้าสอนอดินแดง
แล้วก็มีการรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งที่โรงพยาบาล
เมื่อวานนะพอเป็นคลิปออกมานะมีการแชร์กันไป
ทั้งว่าคนที่ถูกยิงเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่จริงยังไม่เสียชีวิตนะฮะนะครับ

ก็เขาบอกว่า จุดที่มีผู้ชุมนุมล้มลงนั้น
คือมีกล้องวงจรปิดจำนวนสี่ตัว
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนดินแดง
นายรังสิมันโรมบอกว่าได้ทราบว่าล่าสุดทางชุดสืบสวนได้ประสาน
ขอภาพวงจรปิดจากทางกรุงเทพมนคร

ว่าทิศทางของกระสุนมาจากที่ใด
และมาจากตำรวจสนนี้หรือไม่
ทีนี้ครับเมื่อเช้าเนอะ

ทางด้านของภูมิกับสนดินแดงออกมาชี้แจง
ใช่คือจริงผู้กำกับมีการอัดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
แล้วก็ชี้แจงนี่อันนี้เป็นคลิปที่ออกมาตั้งแต่เมื่อคืน
ผู้กำกับคือพันธ์ตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย

ชายยิงปืนจากสอนอดินแดงนี่แหละค่ะ

ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการใช้กระสุนปืนจริง
แล้วก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าส่วนที่ในคลิปบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็มีเสียงจากฝั่งผู้ถ่ายคลิปเนี่ยนะ

อันนี้ยืนยันเลยว่าตำรวจใช้กระสุนยาง

ยั้งผู้ชุมนุมไม่ให้เข้ามาก่อความเสียหายมากขึ้น
แล้วก็ย้ำว่าไม่ได้ใช้กระสุนจริง
แล้วก็บอกว่าทางฝ่ายสืบสวนสนดินแดง

พิสูจน์ทราบว่าผู้ใดเป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นเหตุให้สอนอดินแดงได้รับความเสียหาย
ทางสนจะได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
เพื่อพิจารณาว่าเหตุดังกล่าวเป็นความผิด
ตามพรบคอมพิวเตอร์หรือความผิดอื่นหรือไม่
เพื่อจะได้ดำเนินการทางกฎหมายให้ครบถ้วนต่อไปนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องของอาการของผู้บาดเจ็บ
ชายวัยรุ่นคนนี้เป็นยังไงบ้างได้รับการรักษาที่ไหน
ล่าสุดนะฮะทางด้านของโรงพยาบาลราชวิถีได้ออกประกาศออกมา
ใช่ออกประกาศออกมาตอนสิบโมงประกาศฉบับนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเนื้อหาใจความในประกาศเนี่ยนะคะก็
พูดถึงกรณีเหตุการณ์ชุมนุมที่เกิดขึ้น

ถูกนำส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลราชวิถี
เป็นชายอายุ ยี่สิบ ปีถูกยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอยด้านซ้ายหนึ่งนัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าสอนอดินแดง
ซึ่งขณะนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี ใช่
ตอนแรกรับเนี่ยคือหมดสติไม่ได้มีชีพจรทีนี้พอตรวจพบบาดแผลจากกระสุนเข้าที่ลำคอด้านซ้ายแพทย์ก็พยายามช่วยใส่ท่อช่วยหายใจปั๊มหัวใจประมาณหกนาที
แล้วคนเจ็บก็มีสัญญาณชีพกลับคืนมา

มีกระสุนปืนค้างอยู่ในก้านสมองหนึ่งนัด
และกระดูกต้นคอซี่ที่หนึ่งและซี่ที่สองเนี่ยแตก
อาการตอนล่าสุดคือเก้าโมงสี่สิบเมื่อเช้านี้
คนเจ็บยังไม่รู้สึกตัวอยู่ในอาการโคม่า
ใส่ท่อช่วยหายใจสัญญาณชีพทั่วไปคงที่
แล้วก็อยู่ระหว่างรอประเมินอาการบาดเจ็บทางสมองต่อเนื่อง

ใช่นะครับแล้วก็จะมีการแถลงรายละเอียด

หลังจากที่ได้รับตัวคนไข้เข้ามาตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ซึ่งอาสามูลที่กู้ภัยร่วมกระตันยูเอามาส่งไว้
ผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณยี่สิบปีไม่ทราบชื่อสกุล

ตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ส่วนบรรยากาศที่สอนอดินแดงวันนี้นะครับ
พบว่ามีแผงเหล็กกั้นที่ทาง เข้าด้านหน้าสอนอเนี่ย ค่ะ
ถูกพังเสียหายจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้แหละครับ
แล้วก็ยังคงมีการนำรั้วลวดหนามมาวางไว้ที่ประตูทางเข้าสอนอนะครับ
ทีมข่าวก็สำรวจตรวจสอบนะครับ
จากคลิปเราต้องไปดูต้นต่อจากคลิป
ที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะ นะครับ
แล้วก็ดูทิศทางดูพิกัดอะไรต่างนานา
มาเทียบกับคลิปที่มีการถ่ายได้เมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็เห็นเหมือนว่าคนถืออาวุธปืนคนนี้
ยืนอยู่ช่วงบันไดทางเดินขึ้นสอนอดินแดง ค่ะ
ทีนี้พอไปดูในช่วงกลางวัน
พบว่ากำแพงปูนฝั่งตรงข้ามสอนอดินแดง
ในแนวขนานทิศทางเดียวกับจุดที่มีคนถืออาวุธปืนจากด้านในสนดินแดงเนี่ย
แล้วก็หันกระบอกปืนไปทางฝั่งถนนมิตรมัยตรี

คล้ายรูกระสุนปืนสามรู

พบรอยคราบเลือดตามพื้นถนนนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นคราบเลือดของชายอายุ ยี่สิบ ปีที่ถูกยิงนี่แหละฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมายังสอนอดินแดง
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
โดยทางด้านของพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตร
เจรตำรวจสบแปดปฏิบัติราชการบชน.

เดินทางมาประชุมหาความจริง
ถอดคลิปนี้แล้วก็พูดคุยกับตำรวจของสนดินแดง
ให้สัมภาษณ์ว่ายังไงฟังเสียงหน่อยฮะ
ก็คงต้องดูทิศทางว่า ผู้บาดเจ็บ
ที่ดูที่ว่าบาดเจ็บแล้วมาล้มหน้าโรงพักเนี่ย

ต้นเนี่ยทราบว่าวิ่งมาจากทางโรงแรมพินตัน
แล้วก็ไปล้มเยื้องกับโรงพักประมาณห้าสิบเมตรครับ
ในฝั่งนู้นนะฮะฝั่งฝั่งตรงข้ามโรงพัก
ยืนยันนะครับผู้กลับก็ควบคุมการปฏิบัติอยู่

ยืนยันเลยว่าไม่ได้ใช้กระสุนจริง
บอกว่าได้ข้อมูลจากภูมิกับสนดินแดงนะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีการใช้กระสุนจริง

ทางเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบให้ได้
แล้วก็ต้องตอบคำถามให้ประชาชน

ใช่ค่ะทีนี้ต้องดูความเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุม

หมู่บ้านทะลุฟ้าจริงมีการโพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ซึ่งก็มีการโพสต์ข้อความนัดหมายที่จะมาชุมนุมกัน
วันนี้ค่ะคุณผู้ชม สิบเจ็ด สิงหาคม

ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยคือเขาโพสต์ว่าวันนี้
ติดตามอย่างใกล้ชิดว่าที่ไหนจะกลายเป็นสีชมพู

เพราะว่าเขาโพสต์ว่าให้มันเป็นสีชมพู
แล้วก็มีโลโก้ของสถานที่ต่างอยู่เนี่ยนะคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ปูนซีเมน
แล้วก็มีที่ตั้งของพักการเมือง
ฝั่งรัฐบาลเอาอย่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย
พรรคพลังประชารัฐ แล้วก็มีโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เมื่อสักประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
ในเพจทะลุฟ้าก็มีการโพสต์
แยกราชประสงค์ตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป
ปลาสีไม่ปลาขวดไม่ได้อยากมีเรื่องกับตำรวจ
อยากคุยกับประยุทธ์แล้วก็ให้พี่น้องประชาชน
ร่วมกันพกถุงสีมาเท่านั้น

คืออย่างที่บอกค่ะแกนนำเขาก็ย้ำนะ
ว่าจะมีการปราศัยจะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไม่ปะทะ
แต่ถึงแม้ว่าเขาจะนัดกันที่ราชประสงค์เนี่ย
ก็ต้องจับตารอดูจุดแยกดินแดง

มวลชนอาจจะมีมาตรงจุดแยกดินแดงด้วยเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปกรณีของผู้ได้รับบาดเจ็บ

จากเหตุที่หน้าสอนอดินแดงเนี่ยนะครับ
เมื่อเช้านี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
ได้มีการแถลงสรุปเหตุการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้น สิบหก สิงหาคม
แล้วก็มีการพูดถึงผู้ได้รับบาดเจ็บ
โดยระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นจากอาวุธไม่ทราบชนิดสามราย
ใช้คำว่านี้นะอาวุธไม่ทราบชนิดนะสามราย
รายแรกเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีมีบาดแผลที่ไหล่ด้านขวา
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
ส่วนรายที่สองถือว่าเป็นรายที่สำคัญที่เรานำเสนอข่าวไปนั่นแหละครับ
รายที่สองอายุยี่สิบปีเป็นชายได้รับบาดเจ็บที่ลำคอ
มีเศษวัตถุฝังอยู่ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถี
ส่วนรายที่สามได้รับบาดเจ็บจากโลหะที่เท้าออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามตัวนะครับ
โดยทั้งหมดจะต้องสอบสวนอีกครั้งว่าผู้บาดเจ็บทุกรายถูกอาวุธอะไร

แต่ยืนยันว่าตำรวจที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ใช้ปืนจริงในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขอยืนยันนะฮะว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่เข้าปฏิบัติหน้าที่
ในเรื่องการควบคุมฝูงชนนะฮะ ก็ยืนยันว่าใช้เครื่องมือและอุปกรณ์เนี่ยที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนนะฮะ
ซึ่งได้รับอนุญาตตามมติคอรมอนะครับ

อันนี้ขอยืนยันประเด็นแรกนะครับ
จากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลเนี่ยที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
อย่างที่นำเรียนว่าคนนึงเนี่ยวิ่งมาจากแรมพรินสตันแล้วก็มาล้มลงเนี่ยที่เวรโรงบำบัดน้ำเสีย
และอีกลายนึงเนี่ยอยู่บริเวณโรงบำบัดน้ำเสีย
ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ห่างจากสนดินแดงเนี่ยตามสมควรนะฮะ
แล้วก็มีข้อจำกัดนะฮะข้อจำกัดหมายความว่าข้อจำกัดในการมองทัศนวิสัยแล้วก็สิ่งบดบังนะฮะ
อันนี้เป็นเหตุผลข้อที่สองนะฮะ
และอันที่สามเนี่ยในเวรที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชุมนุมจำนวนมากนะฮะมีประชาชนเนี่ยพักอาศัยจำนวนมาก
อันนี้อยากจะขอความร่วมมือนะฮะถ้ามีบุคคลเนี่ยใครก็ตามที่รู้เห็นเหตุการณ์นะฮะ
หรือสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ ก็ขออนุญาตนะฮะนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนนะฮะ นี่แหละครับ
กรณีที่สำคัญแบบนี้นะฮะกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกอาวุธไม่ทราบชนิด
ตามที่พบชนรายงานไป
พบชนบอกว่าตอนนี้ได้มีการแต่งตั้งพลตำรวจตรีสุคุณพรมมายนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่รับผิดชอบงานสอบสวนเป็นหัวหน้าสอบสวนในกรณีนี้นะครับ
โดยตำรวจจะตรวจสอบทั้งพยานที่เกิดเหตุพยานจากนิติวิทยาศาสตร์
และพยานอื่นที่ประชาชนจะส่งมอบมาให้
ซึ่งทางตำรวจก็ไม่ได้ปิดกั้นในการที่จะตรวจสอบพยานทั้งหมดนะครับ
นี่คือความคืบหน้าจากการชุมนุมเมื่อวานนี้
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ก็มีการชุมนุม
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าด้วยนะครับ
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ ค่ะ